เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้ด้วยอันนี้เป็นคลิปเตือนภัยค่ะ

เวลาจอดรถติดไฟแดง
คุณผู้ชมเชื่อไหมอยู่ดีมันมีใครก็ไม่รู้อะ

ใครก็ไม่รู้อยู่ดีมาเปิดประตูรถเราอะ

ไปดูคลิปภาพกันค่ะ มีกล้องหน้ารถของอีกคันหนึ่ง
อ่าสังเกตมุมขวานะคะ นี่นี่ มีผู้ชายเห็นไหม อ่ารถคัน หน้าเนี่ย
มาดึงประตูเขาเลยเหรอ ถ้าไม่ได้ล็อกทำยังไงเนี่ย ใช่
แล้วดึงอยู่เนี่ยสองทีอย่างนี้ ดึงเสร็จเดี๋ยวลองดูเขาจะไปทำอะไร
ดึงเสร็จก็เดินกลับไปข้างทางเกาะกลางก็นั่งอยู่อย่างนั้น
รถคันหลังที่ตามคันข้างหน้ามานะคะเขาก็ถ่ายเอาไว้ได้ครับ
เขาก็เลยมาโพสต์ที่โพสต์ก็เพราะว่าอยากจะเตือนภัย
ต้องล็อกรถทุกครั้งถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงขับมาคนเดียวมันก็น่ากลัว

พอขับไปเร็วนิดนึงมันก็จะปุ๊บล็อกให้หมดอะไรแบบนี้
อืมต้องระวังค่ะ
แต่รถรถบางรุ่นเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
เวลาจอดแล้วเข้าตัวพีอะ

ใช่เพราะบางทีเราจอดตามถนน